จากเรื่องโควิดดิฉันพามาดูบุคคลในยุค เก้าสิบ อีกสักท่านหนึ่งนะคะ
หลายท่านรู้จักท่านนี้นะคะก็คือเสนาโค้กสมชายเปรมประภาพงศ์ค่ะ
ก็เป็นหนึ่งในพิธีกรรายการยุทธการขยับเหงือกรายการของยุคเลย
ใช่เป็นแบบเหมือนเป็นพี่ใหญ่เลยนะคะ
คือนี่คือภาพที่เราคุ้นชินนะคะเสนาโค้กนะคะ
แต่ล่าสุดเนี่ยมีการแชร์ภาพของเสนาโค้กในภาพที่เราไม่เคยเห็นและไม่คุ้นเลยนะคะ

นี่ค่ะนี่คือเสนาโค้กที่สู้ผอมแล้วก็นอนสม
เพราะว่าตอนนี้ต้องทนต่อสู้กับโรคมะเร็งตับระยะสุดท้ายนะคะ
ปัจจุบันเนี่ยอายุหกสิบสองปีซึ่งตามรายงานข่าวบอกนะคะ
บอกว่าช่วงหลังเนี่ยเสนาคกสู้ผอมลง
เพราะว่าตรวจพบว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายมาประมาณหนึ่งปีนะคะ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีคนบันเทิงที่เคยร่วมงานกันนะคะ
อย่างคุณภูสิตไร้ทองคุณตุ้มผุศชาโทนวนิก
ก็โพสต์ส่งกำลังใจให้ในเฟซบุ๊กนะคะของเสนาโค้กมาโดยตลอดค่ะ
ตอนนี้อาการซุดลงแล้วก็สภาพเศรษฐกิจที่ไม่สู้ดีนักนะคะ
ก็มีการประกาศขายบ้านนะคะ
ทางด้านครอบครัวของเสนาโค้กเปิดเผยกับทีมข่าวของไทยรัฐทีวีนะคะ
บอกว่าถึงแม้ว่าอาการของเสนาคกไม่สู้ดี
แต่ว่ากำลังใจดีนะคะคุณนัทพงศ์
คือภรรยาบอกว่าทั้งตัวเธอแล้วก็ลูกดูแลอย่างใกล้ชิด
แล้วเรื่องขายบ้านหลายคนก็จะไปตีความว่าเขาไม่มีเงินหรือเปล่า
จริงแล้วเนี่ยเป็นการขายบ้านหลังที่เขาไม่ได้อยู่
ไม่ได้อยู่แล้วนะคะไม่ได้ขายเพื่อใช้หนี้นะคะ
เสนาโค้กเองมีธุรกิจอยู่ที่เชียงใหม่
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทุกคนก็ต้องเข้าใจตามนี้ด้วยนะคะ
เธอบอกว่าอย่าให้มีเรื่องดราม่าเกิดขึ้นกับครอบครัวเลยนะคะ
ส่วนสภาพอาการของเสนาโค้กคืออยากเรียกพี่โค้กเลย
เพราะเราชินแบบนี้นะคะเสนาโค้กเนี่ยคุณหมอเธอบอกว่า
คุณหมอใช้คำว่าอยู่ในระยะทำใจนะคะ
นี่ค่ะก็ให้กำลังใจค่ะกำลังใจดีนะคะ
ทีมข่าวสอบถามเพิ่มเติมจากเสนาลิงนะคะ
สมเกียจจันพรามซึ่งเคยร่วมงานกับเสนาโค้กบอกว่า
ตอนนี้เพื่อนก็ช่วยเหลือกันไปแล้วบางส่วน
แต่เพิ่งทราบข่าวการป่วยของเสนาคกเหมือนกันนะคะ
นี่ค่ะนี่เป็นล่าสุดนะคะที่เราได้ติดตามทราบข่าวของเสนาโค้ก
คือถ้าย้อนไปเมื่อสองปีก่อนเสนาโค้กเองก็กลับมารับงาน
ร่วมกับเพื่อนในยุทธการขยับเหงือก ห้าจุดศูนย์
กลับมาละครั้งหนึ่งนะคะตอนนั้นเนี่ยยังปกติยังดูสดใสนะคะ
แล้วก็เนี่ยค่ะมาเป็นข่าวช็อกวงการอีกครั้งหนึ่งกับภาพ
ที่เราเราท่านๆได้เห็นไปเมื่อสักครู่นี้ละค่ะ
ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะขอให้
มีใครบ้างล่ะคุณอรุณภาวิไลนะฮะเสนาลิงในยุคหลังคุณโน๊ตอุดมแต้พานิช เหมือนกัน
ยุคหลังนะฮะครับเอา